ถึงรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง

มีคำสั่งออกมาแล้วนะคะว่า
จับโปเกมอนในช่วงเวลากลางคืนด้วยค่ะรวมถึงมีการจัดโซนนิ่งนะคะ
โดยมีการหลีกเลี่ยงพื้นที่อันตรายรวมถึงสถานที่สำคัญด้วย
ผู้ที่ได้รับลิขสิทธิโปเกมอนในประเทศไทย

เพื่อมาขอความร่วมมือกำหนดพื้นที่หรือว่ามีการจัดโซนนิ่งให้เหมาะสม
โดยทั้งห้าค่ายก็เห็นตรงกันค่ะว่า
โดยห้ามเล่นในสถานที่เสี่ยงอันตรายเช่นพื้นที่ไหนบ้าง
เช่นทางรถไฟถนนบริเวณใกล้กับแม่น้ำ
ศาสนสถานสถานที่ราชการโรงพยาบาล
แล้วก็สถานที่ส่วนบุคคลค่ะ
รวมทั้งอาจจะกำหนดให้เล่นได้ช่วงเวลากลางคืนนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ต้องมีการพูดคุย
กับผู้พัฒนาเกมบริษัทนีอันติกซะก่อนค่ะ
ทางสำนักงานกศธชนะครับได้มีการหารือร่วมกันแล้ว
นะครับก็คือเราจะทำหนังสือถึงบริษัทในอันติก
ซึ่งเป็นผู้ผลิตเกมซึ่งมีบริษัทซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
เพื่อที่จะดำเนินการให้เขาปรับปรุงแก้ไขนะครับหมายถึงว่าปรับปรุงแก้ไข
เพิกถอนจุดต่างที่เรากำหนดไว้สี่แห่ง
นอกจากนี้นะคะนายถากรบอกว่าได้มีการสั่งให้ทรูส่งหนังสือ
ที่ได้รับความเห็นชอบจากกสทช.
ไปที่สหรัฐอเมริกาภายในสามวัน
แล้วก็ให้จัดทำคู่มือข้อเสนอแนะให้กับผู้ปกครอง

โดยมีการประชาสัมพันธ์ตามช่องทางของผู้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายอีกด้วยค่ะ
ไม่มีสิทธิ์จำกัดพื้นที่เล่นโปเกมอนในเกมได้
แต่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ไขแล้วก็ประชาสัมพันธ์คำแนะนำ
การเล่นทั้งหมด เก้า ข้อให้ประชาชนได้รับทราบ
ผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฟังเสียงกันค่ะ
ความเห็นตรงกันว่าเราจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหากันสามข้อนะครับไอ้ที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่างๆเดี๋ยวเราจะทำร่วมกันทำจดหมายนะครับไปถึงผู้ ผู้ที่ผลิตเกมหรือเจ้าของเกมว่าให้ช่วยเอาตรงนั้นตรงนี้ออกไป
ขณะที่กรรมการสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์
ในฐานะผู้บริหารของบริษัทฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์
ในเชิงธุรกิจแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงของประเทศ
หากไม่ต้องการให้เล่นเกมนี้ในสำนักงานหรือว่าร้านอาหาร
ก็สามารถบล็อกได้นะคะ
ที่ใช้สำหรับติดตามการใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ต
ในองค์กรทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่
อุปกรณ์ชนิดนี้สามารถจับได้ว่า
แล้วก็สามารถบล็อกได้คล้ายกับการตรวจจับการเล่นเกมทั่วไป

พอมันมีเรื่องอะไรที่เราคิดว่ามันมันหมิ่นเหม่
ข้อมูลการใช้งานมันวิ่งผ่านตัวอุปกรณ์เรา
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าหากธุรกิจต้องการซื้ออุปกรณ์สราน
เพียงอย่างเดียวคงจะไม่คุ้มค่าค่ะ
แต่ถ้าหากนำไปใช้ป้องกันความปลอดภัยของเครือข่ายอินเตอร์เน็ต

โดยค่าใช้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท
สูงสุดหลักสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ